ได้ไม่ต้องโฆษณาเลย

ไอเนี่ยคู่ฝั่งกรณีไงคะที่วิ่งออกมาเพราะว่าพวกนั้นวิ่งเข้าไป

เตะเอง
มารอบสองรอบนะ มาตั้งแต่ช่วงทุ่มแล้ว อืม
Cutting nặng.

รอสองแล้วอยากมาหนะ

แล้วใช่เลย
กันนะคะ
หมดทุนแล้วครับ
ตำรวจยังอยู่ไหม ตำรวจมีแค่สองสามคนเองตอนเนี้ย ไม่กลัว หรอกตำรวจก็กลัวเหมือนกันแหละพี่ ไม่กลัวแล้วหา ตำรวจยังมา ตอนท้าย

คุณเสียดูดกาลเลนี่

รถมอไซค์จอดตรงข้างล่างนั่นน่ะเต็ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปยังไปว่า
มาถูกแทงมา อ่าน้องเขาก็ทำเรื่อง
รักษาโน่นนี่นั่น พอเสร็จปุ๊บก็

กว่าค่ะ มีคู่กร
ตามมานั่งมอไซค์กันมาค่ะ

ตรงข้างหน้า แล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นก็โทรประสานคือก็รอรอรอเจ้าหน้าที่ตำรวจ อืม

บ้างก็จะกลัวอย่างเดียวคือกลัวขึ้นไปบน
ตึกหาคนไข้ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาจะไปอะไรบ้าง